สวัสดีครับแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับ
อย่างที่คุณเขมสอนบอกนะครับวันนี้วันศุกร์สิ้นเดือนเงินเดือนออกหลายคนวางแผนท่องเที่ยวทำกิจกรรมต่างๆ

พรุ่งนี้วันแรกของเทศกาลกินเจนะครับ
หลายคนก็วางแผนไปทำกิจกรรมทางศาสนา
ตามจุดต่างที่มีการจัดงานแน่นอนครับ
สภาพอากาศนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องตรวจสอบกัน
เกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยของเราในวันนี้

ภาพแรกที่เราจะมาชมกันนั้นเป็นภาพถ่ายดาวเทียม
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นณขณะนี้
จะสังเกตว่าบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลาง
กลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับ
ถ้าหากเราซูมเข้าไปดูเนี่ยนะครับจะพบว่า
มีกลุ่มก้อนเมฆกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
เป็นกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวบริเวณทางตอนล่างของสปปลาว
เป็นกลุ่มเมฆฝนขนาดใหญ่เลยทีเดียว
กลุ่มเมฆฝนเหล่านี้ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกหนัก
ซึ่งเกิดจากการเหนียวนำจากบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ
ที่ตอนนี้ก่อตัวบริเวณดังกล่าวนะครับ
และแน่นอนหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกาะตัวตรงนี้เอง
จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกในวันนี้

นอกจากนี้ยังเหนียวนำให้ร่องฝนหรือว่าร่องมรสุมนั้น
มีการพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนด้วย
นอกจากนี้เนี่ยนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม
บริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย
ตอนนี้ยังคงมีกำลังปานกลางนะครับ
ชาวเรือที่จะออกเดินเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เพราะว่าบางจุดบางพื้นที่นั้นคลื่นอาจจะยังสูงประมาณสองเมตร
ใครที่จะทำกิจกรรมทางท้องทะเลบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
คงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแต่ละพื้นที่แต่ละภาคในวันนี้
สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างฝนตกจุดไหนเป็นพิเศษ
เริ่มต้นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยของเรากันก่อนครับ
จากการตรวจสอบในวันนี้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคเหนือนั้นมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ
โอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดแม่ห้องศร
เชียงรายลำปางสุโขทัยพิสุนุโลก
กำแพงเพชรอุตรดิษฐ์แล้วก็เพชรบูรณ์

โอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาล
สกลนครอุดรธานีนครราชศรีมา
บุรีลำสุรินศรีสะเกดอุบลราชธานี
ส่วนภาคกลางครับโอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่
เช่นเดียวกันใครที่อยู่บริเวณจังหวัดราชบุรี
กาญจนบุรีสุพรรณบุรีนครสวรรค์ลบบุรีสละบุรี
ระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนเยอะเป็นพิเศษ

วันนี้โอกาสการเกิดฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว

จังหวัดฉะเชิงเซาชนบุรีระยองจันทบุรี

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตร

หนึ่งเมตรห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ฝั่งอันดามันมีฝนตกเยอะเลยทีเดียวนะครับร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ต

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตร
มาปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
จากการตรวจสอบในวันนี้พื้นที่กรุงเทพมหานคร
ยังคงมีโอกาสเกิดฝนร้อยละแปดสิบของพื้นที่แล้วก็ตกหนักบางพื้นที่นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้ช่วงเวลาการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เป็นช่วงระยะเวลาไหนจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
เพราะว่าช่วงเวลาการเกิดฝนในวันนี้เนี่ยนะครับ
จะเกิดการก่อตัวของกลุ่มเมฆช่วงเย็นนะครับ
ท้องฟ้าจะเริ่มอึมครึมฝนจะเริ่มโปรยปลายลงมาช่วงค่ำๆวันนี้
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมในช่วงระยะเวลาดังกล่าว
ดูฟ้าดูฝนแล้วก็ตรวจสอบสถานการณ์การจราจรด้วยนะครับ
เพื่อที่จะไม่ทำให้สภาพอากาศเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิต
แล้วก็การเดินทางท่องเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ